ปิดท้ายนะครับในข่าวสายทุกวันเสาร์แล้วครับ

ตองกับริกาได้ห้าสิงหาคมนี้สามทุ่ม
เป็นต้นไปทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ

ชนะทิพย์สงกระสินมีรายงานมาแล้วนะครับว่าวันนี้
ติดตามเชียร์กันได้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
เลยครับ มาเรียวคาวา มูระครับ ปะทะเมล วินแมนฮอฟ In that centimetres shorter. This is Japan against the Netherlands. เป็นสายแดนซ์จริง ๆฮะเตะแล้วครับมาแมนฮอฟ โยกอะ อีกคนก็สายนิ่งฮะ โดนเฉียวเฉียวฮะเหมือนไม่ กล้าเข้าแลกกันนะฮะคู่นี้

แมนฮอฟบอกอะไรของมันวะเนี่ย

เหมือนจะหลอกทุ่มนะฮะแต่ก็ไม่สำเร็จ

มีคุกข่าวเดิน
โอ้โหแก นี่ มีสไลด์ หลอกนะฮะ

อีกสามสิบวินาทีครับ ในยกที่หนึ่ง ครับ
โอ้ไปเลยครับไปไม่ลามาไม่ไหวโยกต่ำพอดีครับ
ผมกำลังเพลินกับการโยกครับแม่ติงมันได้พอดี
มูระมันก้มมาพอดีครับ แล้วจะหมดยกแรกอยู่แล้วด้วยนะฮะ